ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมอีกสักนิดหนึ่ง
เพราะว่าเป็นความเห็นของคนในโลกโซเชียลนะครับ ใช่ค่ะ
โดยเนี่ยค่ะทางด้านของอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ

ก็พูดถึงติงการทำหน้าที่ของตำรวจว่างั้นเถ
ก็เป็นกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมนะคะ
แล้วก็ยังเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
โพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้ยาวเหยียดเลยทีเดียวค่ะ
ถึงการดำเนินการสอบสวนคดีคุณตังโมว่า
ไปกันใหญ่แล้วสนุกสนานประดุษละครโทรทัศน์ก็ไม่ป่านแบบนี้นะ
โดยพลตำรวจโทอำนวยยังบอกนะคะว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยกำลังหมุนติ้วเป็นลูกข่างแล้ว
ไปตามกระแสจากนักสืบโซเชียลบ้าง
สร้างประเด็นตั้งข้อสงสัยข้อกังขา
ข้อเรียกร้องความสนใจให้เกิดขึ้นในสังคมต่างนานา
บางประเด็นถึงขนาดหมินประมาทผู้เสียชีวิตก็มี

ทั้งคดีการเสียชีวิตของสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขัน
เป็นคดีที่ประชาชนทั้งประเทศให้ความสนใจเหมือนกัน
พนักงานสอบสวนมีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่

ทั้งด้านทางกฎหมายหลักวิชาการเอง
ประสบการณ์การทำงานไม่มีใครมาชี้นำ
ทั้งที่ผู้ต้องหาเนี่ยก็เป็นถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่กับพวก
ที่เป็นข้าราชการตำรวจอีกสิบกว่านาย
เสร็จสิ้นไปด้วยดีสารก็พิพากษาลงโทษประหารชีวิต
แล้วก็จำคุกนะคะตลอดชีวิตจำเลยทั้งหมด
แต่ปัจจุบันค่ะมีการฟังคำให้สัมภาษณ์

ที่บอกกับผู้สื่อข่าวว่ายังไม่ปิดคดี
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าสอบสวนเสร็จไปแล้ว

เรื่องนี้เป็นเพราะกระแสหรือไม่
ก็จึงทำให้ตอบเช่นนั้น

ว่าการสอบสวนมันต้องกระทำด้วยความรวดเร็วต่อเนื่องเป็นธรรม

กล่าวคือสอบจนสิ้นกระแสความแล้ว
จะต้องทำตามความเห็นตามท้องสำนวน
ไม่ใช่เมื่อมีกระแสก็ไม่กล้านะ

ใช่ เพราะก่อนหน้านี้มันเหมือนว่า ซึ่งการสอบ

ก็เลยมาบอกโอ้โหการทำหน้าที่ของตำรวจ

เขาเกิดความเคลือบแคลงใจเนี่ย
มันมีประเด็นอะไรที่ไม่รอบครอบหรือเปล่า

ที่จะมีการปิดม่านเปิดม่าน
นะคะถ้ามีพยานหลักฐานอันใหม่สำคัญก็สามารถที่จะรื้อคดีใหม่ได้
เหมือนอย่างที่คดีสสห้างทองธรรมวัฒนะ
เขาบอกว่าทางด้านของท่านพลตำรวจโทอำนวยนิมโนก็บอกนะคะว่า
เคยทำคดีนี้ไว้สักยี่สิบปีมาแล้ว
ปีให้หลังก็มีพยานหลักฐานใหม่ก็มีการรื้อคดีกันมาใหม่
ดังนั้นในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
ก็จะเสนอเรื่องนี้ค่ะเข้าสู่ที่ประชุมในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นะ
พื่อให้มีการกำหนดมาตรการแนวทางการแก้ไข
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องร่วมกันกับคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชนด้วย